คุณผู้ชมในพื้นที่จังหวัดระยองของพื้นที่อำเภอบ้านค่าย
มีรถ เอส ยู วี คันหนึ่งขับมาถึงบริเวณสามแยกกะว่าจะเลี้ยวขวานะคะ
แต่ว่าปรากฏว่ามันมีมอเตอร์ไซค์ขี่มาทางตรงโอ้โหสุดท้ายชนยับแบบนี้เลยค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพวงจรปิดนะคะจะเรียกว่าสามแยกอันตรายดีไหมอะ
ไม่มีสัญญาณไฟ ใช่สามแยกวัดใจสามแยกเสี่ยงตายสามแยกมรณะ
แต่เคราะห์ดีนะคะไม่มีคนเจ็บไม่มีคนตายแต่ว่าวินาทีวงจรปิดเนี่ยค่ะ
จับภาพเอาไว้ได้จะเห็นว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์คือขับมาทางตรง
ก่อนจะมีการพุ่งชนด้านหน้ารถ เอส ยู วี อย่างจังจนร่างคนขี่มอเตอร์ไซค์ลอยขึ้นไปตกฟาดพื้นแบบนี้เลยอะค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะบริเวณสามแยกค่ะคุณผู้ชมบนถนนสายสามห้าเจ็ดสี่
ในพื้นที่บ้านค่ายบ้านบึง บ้านค่ายจังหวัดระยองช่วงกลางดึกของวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ
ทีนี้เบื้องต้นทราบว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยเป็นผู้หญิงนางสาวสุวิมลวัยสามสิบเอ็ดปีค่ะ
กู้ภัยก็ประถมพยาบาลเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วน ตำรวจผู้ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแบบนี้
พบกับคนขับรถ เอส ยู วี คันที่ประสบเหตุ เป็นรถ เอส ยู วี สีขาวคันนี้ล่ะค่ะ
วัยสี่สิบห้าปีคนขับเขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยกำลังขับรถมาทางตรงตามปกติเลยนะ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุคือเอาตรงๆมองไม่เห็นมอเตอร์ไซค์ที่มาทางตรงและเขากะว่าเขาจะเลี้ยวขวาเพื่อมุ่งหน้าระยอง
แต่จังหวะนั้นคือมอเตอร์ไซค์ก็พุ่งชนอย่างจังแบบที่เห็นอยู่ด้านหน้าแบบนี้สภาพมอเตอร์ไซค์
พังเสียหายยับเยินนะคะ ทีนี้ด้านของแฟนสาวแฟนหนุ่มคนเจ็บ
นายธีรศักดิ์ก็เดินทางมาที่จุดเกิดเหตุเลยบอกว่าแฟนสาวคืนนั้นเนี่ย
กะว่าจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงานในนิคมอุตสาหกรรมโรจนะ
แต่ทีนี้ปรากฏว่าไปไม่ถึงที่ทำงานนะคะสุดท้ายมาประสบอุบัติเหตุแบบนี้ก่อน
หลังเกิดเหตุตำรวจจะเร่งสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ